เห็นข่าวนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นหน่อย
อดีตทหารพรานคนนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาคุ้มคลั่ง
เขาแบกถังแก๊สแบบเนี้ยแล้วในมือเขาเนี่ยค่ะ
ก็มีปืนอยู่ด้วยยิงปืนขึ้นฟ้าด้วย
เนี่ยเขาบอกว่าโดนท้าทายโดนท้าทาย
ทีนี้ทางตำรวจสพเมืองขอนแก่นแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ต้องไปปิดล้อมจุดตรงนี้คือซอยน้ำทิพย์๒
ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าเนี่ย
ผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
นี่คือนายภูรินพันนามอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นอดีตทหารพรานนะคะ
เห็นไหมว่าเขาแบกลากถังแก๊สมาแล้วก็เอาถังแก๊สตั้ง

มีการเปิดวาวด้วยนะคุณ
ก็เลยกังวลไงว่ามันจะเกิดระบงระเบิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
ตำรวจก็เจรจากับเขาอยู่นานค่ะ

ทีนี้ค่ะเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็พยายามเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายค่ะต้องติดต่อหลวงปู่ที่นายภูรินศรัทธาให้โทรมาเกลี้ยกล่อม

เขาสงบสติอารมณ์ลงแล้วก็ยอมมอบตัว
แต่โอ้โหใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะ
พอคุมตัวนายภูรินมาได้ก็เดิมเนินคดีแล้วค่ะ
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็นำตัวไปที่สพขอนแก่น
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ